ออกมาช่วยกันในหลายพื้นที่นะครับก็คือการฉีดพ่นยาที่จะเอาไว้ฆ่าเชื้อเจ้าโควิดสิบเก้า
ทีนี้แหละครับที่จังหวัดอายุทยาบอกเลยว่าไอ้น้ำยาที่เอาไว้ฉีดธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ผล
ยังไงซะฉีดเข้าไปเนี่ยเพิ่มเติมอีกหนึ่งสารเอาไหม อะไร
สารที่เป็นพุทธคุณ นั่นก็คือเพิ่มเติมน้ำมนต์ลงไป
มันจะได้ขับไล่เจ้าโควิดสิบเก้าให้ไปไกลเลย

นี่ครับที่วัดหน้าต่างนอกหมู่ที่สองตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มีพระครูสมบูรณ์จริยธรรมหรือหลวงพ่อแม้นนะครับเจ้าอาวาสวัดพร้อมด้วย
อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ ร่วมกันนะร่วมกันในพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ตามประเพณีโบราณครับ
จากนั้นน้ำมนต์ที่ได้ที่ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่นี่เทลงไปเลยเอาไปสมผสมลงไปในถังรถบรรทุกน้ำของทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
น้ำข้างในถังเนี่ยเขาจะเอาไปฉีดพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส โคโรนาที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด สิบ
เก้า เอาล่ะ ไปถามเลยดีกว่า ทางอาจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณท่านเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้นะเอาจริงๆอย่าไปคิดอะไรมากคือต้องการจะปลุกขวัญกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่
แล้วที่สำคัญการมารวมตัวกันทำพิธีแบบนี้เขาเว้นระยะห่างกันนะ
แล้วทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วที่นี่วัดแห่งนี้เขาได้มอบหน้ากากอนามัยผ้า
แล้วก็วัตถุมงคลก็คือเหรียญพญาเต่ามังกรรุ่นปู่สังรวย
เท่านั้นไม่พอตะกรุดยันเกราะเพชรโอ้โหเอาไว้ป้องกันโควิดสิบเก้า
มอบเอาไปเลยให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน
พกเอาไว้ให้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจ
อันนี้ผมบอกเนี่ยผมเล่าให้ฟังมันเป็นความเชื่อนะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันเพิ่มขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
คุณเชื่อไหมผมว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่บางคนไม่เคยเห็น
เจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาเขาแบะถังน้ำไอ้ที่เป็นน้ำยาไปฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
มันเหนื่อยนะเขาไปฉีดตามที่ต่างเนี่ยฉีดได้สักชั่วโมงสองชั่วโมง
เดี๋ยวเขาต้องพักแล้วแล้วมันเหนื่อยมากแล้วเขาไม่ได้ฉีดที่สองที่
เขาฉีดกันทั้งอำเภอเพื่อเธอประชาชนนะรู้ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นประชาชนเองก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อันนี้คือมันเป็นขวัญและกำลังใจด้วยแหละเป็นอย่างหนึ่งที่มันเยียวยาจิตใจได้
คือตอนนี้นอกเหนือจากเรื่องของสภาวะทางที่เราต้องดูแลตัวเองแล้ว
ภาวะของจิตใจมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า